คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะด้านหลังค่ะ
กระติกเฟียสเถียงแม่ หรือแค่พูดไม่เป็นโอ้โห
ดูเรื่องนี้กันหน่อยมันกลายมาเป็นประเด็นในสังคมเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้สามคนมีปอมีโรเบิร์ตแล้วก็มีกระติก
เอาพวงมาลัยคนละพวงตั้งใจจะไปกราบขอเข้ามาแม่
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านดูการรายงานข่าว
หรือไม่ก็ดูไลฟ์สดของไทยรัฐด้วยนะฮะ
ก็จะเห็นทุกขั้นตอนแล้วว่าใครเอาพวงมาลัยมาว่ายังไง
คุณปอเริ่มนำก่อนเลยมากราบขอโทษแม่มาร้องไห้
แล้วก็กอดแม่แม่ให้อภัย
คุณเบิร์ตตามมาคุณเบิร์ตก็มานั่งกราบขอโทษแม่กอดแม่
เพราะฉะนั้นทั้งปอกับเบิร์ตเนี่ยจะเป็นภาพที่ให้มาลัยให้อภัยกราบกอด

นี่คือทุกคนจับตารอดูนะแล้วมันก็มีหลายซีนเหลือเกิน
บางคนบอกว่าเถียงไม่หยุด

กระติกทำไมเฟียสจังอันนี้ในโซเชียลนะ

แต่ตอนที่กติกคุยกับคุณแม่กติกบอกว่าหนูสื่อสารไม่เป็นหนูพูดไม่เป็นค่ะแม่

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไล่เรียงกันเลยนะคะช่วงสักประมาณทุ่มนึงเนี่ย
ทางปตนุพัฒน์คุณโรเบิร์ตภัยบูลแล้วก็คุณกติกอิสรินเนี่ย
ก็เอาพวงมาลัยมามากราบขอขมาที่สพเมืองนนทบุรีค่ะ
คิวแรกเนี่ยคือคุณปอนี่เป็นจังหวะที่คุณปอเข้าไปหาแม่พูดชัดถ้อยชัดคำนะ
เพราะว่าทางตำรวจก็ยื่นไมค์ให้คนละอันเลยซึ่งทางคุณปอบอกว่าผมเสียใจ
เสียใจจากใจถ้าวันนั้นผมไม่ได้ชวนเนี่ย
เหตุการณ์แบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นกับตังโมแล้วผมก็สัญญา
ผมจะเป็นลูกชายแม่ดูแลแม่ไม่ให้น้อยไปกว่าที่แตงโมดูแล
แล้วก็กราบเท้าแม่ฮะ ตัดย่อไปเลยฮะตัดย่อไปเลย ใช่ค่ะ
ไปที่คุณโรเบิร์ตเลยคุณ คุณโรเบิร์ตเนี่ยนะคะก็เข้าไปหาแม่เหมือนกัน
แล้วก็บอกว่าเสียใจหลังจากนั้นเนี่ยคุณโรเบิร์ตเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีนะผมอาจจะขอดูแลแม่
ไม่ต่างจากที่ปอดูแลเอาก็คือเหมือนกันพูดกันคล้ายกับคุณปอ
ผมอยากให้มาดูไฮไลท์ตรงนี้ดีกว่า คุณกระติกคิวที่สามค่ะ
คิวของคุณกระติกเนี่ยนะคะเอาพวงมาลัยมาก็มาขอขมา
คือแม่บอกเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
คือปอกับโรเบิร์ตเนี่ยคือแม่ให้อภัย
แต่มาลัยของกติกคือเอาคืนไปก่อน

คือกระติกเอาพวงมาลัยไปวางตักแม่ก่อนเลย
แล้วเข้าไปเหมือนจะโผล่กอดเหมือนจะกระซิบ

แม่นะยื่นพวงมาลัยคืนให้กติก

ยื่นเนี่ยดูนะ ยื่นพวงมาลัยคืนให้กติก
และแม่ถือไมค์บอกว่าแม่มีเรื่องที่จะถามกระติกเองค่ะ
น้องนักข่าวคะเดี๋ยวแม่จัดการเองค่ะ
ฟังนาทีที่แม่คุยกับกติกค่ะ
เป็นมีปัญหาอะไรคะปิดบังอะไรไว้
คุณแม่ไม่เห็นกระติกร้องไห้สักครั้งเดียวเลย
เราการแสดงออกต่างกันนะแม่
หนูอยู่คนเดียวหนูร้องไห้ฟูมฟายได้
คุณปอยังทำได้เลย

คุณแม่ไปดูศพน้อง

แม่ให้หนูจำภาพโมแบบดีๆเถอะแม่นะ

โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชม

หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่

คือคนในโลกโซเชียลตอนที่ฟังไลฟ์ไปด้วยบอก
โอ้โหคุณกติกอย่าขึ้นเสียงกับแม่สิ

ใช่ค่ะแล้วแม่ก็ถามไม่หยุดเหมือนกันนะคะ

พูดถึงบอกว่าอยากให้โมมาเข้าฝัน

เพื่อที่จะได้เล่าความจริงให้แม่ฟัง

หนูอยากให้โมไปเข้าฝันแม่นะ

เนี่ยคุณแล้วช่วงสุดท้ายคือถามว่าเอ๊ะ

แล้วเดี๋ยวดูช็อตนี้ค่ะคุณผู้ชม

พวกเราเสียใจนะเราเป็นเพื่อนใช่ไหม
พี่เป็นแม่เป็นคนในครอบครัว
เป็นพี่ชายพี่จะเสียใจมากกว่าพวกเราขนาดไหน

คำเสียใจของพวกเรามันเท่ากับคนในครอบครัวไหม

โอ้โหนี่แหละคือคุณแม่ก็พูดไม่ออกแล้ว
กระติกเอาพวงมาลัยวางตรงตัก
แล้วก็ก้มลงไปที่เท้าของคุณแม่
คุณแม่พูดไม่ออกแล้วนะฮะตอนนี้ดูจังหวะนี้
คุณแม่เอาไมค์ยื่นให้กับพี่ชายของคุณแตงโม
และพี่ชายคุณแตงโมก็พูดต่อ ถึงความเสียใจกับครอบครัว
และอยากให้เพื่อนทุกคนรู้ว่า
ครอบครัวเสียใจแค่ไหนและพวกคุณเสียใจแค่ไหน
จากนั้นนะคุณกติกก็ฟังเสียงของพี่ชาย
แล้วก็หันไปไหว้พี่ชายแล้วก็ลุกออกจากตรงนี้ทันที
คุณผู้ชมฮะยังมีบางคำพูดนะที่คุณกติกพูดกับคุณแม่
มีช่วงไหนฮะบางช่วงบางตอนที่เราอยากให้ฟังอยู่

ก็มีช่วงที่บอกว่าเนี่ยหนูก็มีสิทธิ์ที่จะเที่ยวของหนู
แล้วหนูอยากให้โมไปเข้าฝันแม่แล้วก็อธิบายให้แม่ฟังเองนะ
คือประโยคที่ว่าหนูก็มีสิทธิ์ที่จะเที่ยวของหนูเพราะอะไร
คือคุณแม่ถามว่ากติกคุณเป็นผู้จัดการของคุณแตงโมใช่ไหม
ผู้จัดการของลูกแม่แล้ววันนั้นทำไมกติกไม่ดูแลลูกแม่
กติกบอกว่าแม่คะคือหนูก็มีอยู่สองส่วน

หนึ่งคือความเป็นผู้จัดการส่วนตัวกับสองความเป็นเพื่อน
แล้ววันนั้นหนูไปลงเรือกับโมชวนโมไปเที่ยว
เพราะฉะนั้นหนูอยู่ในโหมดของความเป็นเพื่อน

ดังนั้นหนูก็มีสิทธิ์ที่หนูจะเที่ยวของหนู
มองวิวชมวิวอะไรของหนูสักแป๊บนึงบ้าง
ใช่แม่ถามไงว่าแล้วหนูทำอะไรอยู่ตอนนั้น
หนูก็ชมวิวค่ะเนี่ยนะฮะ
ประโยคนึงที่โซเชียลเขาก็ตัดไปลงในโซเชียล

ใช่ค่ะเป็นประโยคของคุณแม่
เพราะว่าคุณแม่นะบอกกับกติกตั้งแต่เมื่อวานว่า
กติกเนี่ยวันที่สี่แล้วนะที่กติกยังไม่เห็นโทรหาแม่เลย
แล้วแม่ก็บอกว่าเนี่ยจนป่านนี้ยังไม่ขอโทษคุณแม่เลย
แล้วเขาบอกว่ากลัวซึ่งมันตลกไป
อ้างว่าสนิทกับคุณพ่อมากกว่า
สมเพศเวทนาด้วยที่คุณตอบแบบนี้
อันนี้เป็นประโยคที่พอแม่ได้ฟังแถลงเอ่ยได้ดูตอบในรายการเอ่ย
แม่ก็มีการพูดประโยคแบบนี้ออกมาก่อนที่จะมารับคำขอขมา ท้ายที่สุด
ท้ายที่สุดนะฮะหลังจากกระติกกราบแล้วนะครับ
คุณแม่ก็พูดใส่ไมค์ให้นักข่าวได้รับทราบกัน
บอกว่าแม่ให้อภัยพี่ปอให้อภัยเบิร์ต
แต่แม่ไม่ขอให้อภัยกระติกคนเดียวจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
แล้วแม่ก็หันไปบอกนะพี่ปอนะให้รู้ไว้แบบนี้นะ

แต่เมื่อเช้าของเมื่อวานเก้าโมงเช้าปเขาโทรมาอีก
แม่ไม่รับแต่มีนายตำรวจบอกว่าคุยกันเถอะ
ให้อภัยไม่ให้อภัยอยู่ที่ใจของแม่
นะครับเพราะว่าเขามีความผิดอยู่แล้ว
ทีนี้แม่ก็เลยบอกเราเห็นเจตนาแล้ว

ใช่ค่ะที่แม่บอกว่ารอจนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะคะ
ทีนี้ประเด็นที่กระติกพูดกับแม่
นอกจากมันกลายเป็นกระแสในโซเชียลแล้ว
คนก็จับผิดตอนที่กราบ
ไม่รู้ว่าจะเรียกกราบได้ไหมคุณผู้ชม

เอ๊ะการที่เอามือไปวางบนพื้นแล้วก้มเฉยแบบนี้

ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยอะเอายังไงดี
เข้าไปในเพจสำนักงานวัฒนธรรม
ไปดูเลยว่าการกราบผู้ใหญ่พ่อแม่คนที่เราเคารพเนี่ย

นี่ค่ะภาพฝั่งขวาเนี่ยจากเว็บไซต์เอามา
ลักษณะการกราบคนที่เราเคารพเนี่ยนะคะผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันเลย
คือนั่งพับเพียบแล้ววางมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน
ให้แขนเนี่ยคล่อมที่เข่าอยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียวคล่อมเข่า เดียวนะ ครับ
หลังจากนั้นก็มือประนมตั้งกับพื้นไม่แบมือค้อมตัวลงให้หน้าผาก

นี่ขั้นตอนในการประนมมือแล้วแล้วยังไงฮะตอนกราบนี่สำคัญ
ตอนกราบก็คือค้อมตัวลงไปให้หน้าผาก
แตะกับส่วนบนของมือที่ประนมในขณะที่กราบ ครับอือฮึ
ครับแล้วขั้นตอนต่อไปฮะเมื่อกราบถึงพื้น
นี่ฮะเมื่อกราบถึงพื้นต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ
หน้าผากต้องแตะที่หลังมือ ลักษณะของการแบร์มือ
แต่ว่าคนในโซเชียลบอกโอ้โหคุณกติก
แค่เอามือไปแปะเท้าแม่เท่านั้นเอง นะครับ
คุณผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลคุณกติกเขาก็พูด
ตอนที่คุยกับคุณแม่นะประโยคที่สำคัญบอกว่า
แม่หนูสื่อสารไม่เป็นหนูพูดไม่เป็น
หนูก็พูดได้แค่นี้แหละค่ะนะครับ
เพราะคนในโซเชียลบอกหูคุณกติกทำไมใช้ทั้งหนึ่ง
น้ำเสียงใช้ทั้งหางเสียงที่มันแบบไม่เพราะอะไรอย่างนี้
คุณมันก็เลยกลายเป็นข้อสังเกตไงว่าสรุปแล้ว

ถ้าคนที่เขาไม่สนิทกันอย่างที่คุณกติกเคยบอก
อย่างน้อยเวลาการพูดจาเนี่ยมันต้องมีหางเสียง

อันนี้เราตัดบางช็อตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะ
หลังจากที่เมื่อวานดูไลฟ์กันยาวแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วเมื่อคืนนี้ก็มีคนหนึ่งนะ
ที่ตอนแรกเขาไม่ได้ไปไหว้คุณแม่พร้อมกับคนอื่นนะ

คุณแซนนัดหมายคนในโซเชียลเลย
บอกว่าเธอจะไลฟ์ในอินสตราแกรมของเธอตอนสามทุ่มครึ่ง
ถูกต้องไหมนี่คุณอารยาเนี่ยโอ้โหเปิดเข้าไป

ก็อัพสตอรี่ว่าขออีกสักสิบนาทีนะ
ทุกคนก็รอแล้วยอดฟอลเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก

ไม่คุณแล้วตอนที่เธอไลฟ์เนี่ย
ผมดูยอดฟอร์ยอดชมนะ

ช่วงแรกที่เธอไลฟ์อีกทีก็เสียงไม่ดี

ก็ปิดไปแป๊บนึงแล้วก็ไลฟ์อีก

ของแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ

นี่ประเด็นที่หลายคนถามถามถามถามเข้าไป
เมื่อวานมีศิลปินดาราเข้าไปเยอะมาก
เยอะมากคุณหนิงปณิตาคุณเชียร์ที่คำพร

ผมเข้าไปยิงคำถามอยู่หลายคำถามเหมือนกัน
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะตอบทุกคำถามนะครับ

แล้วก็ทำไมไม่ตอบสักที
เพราะว่าไม่ยอมดูคำถามเลยนะครับ
คนก็เริ่มเข้าไปแบบว่าหงุดหงิดแล้ว
บอกว่าคุณแซนตอบคำถามบ้างเถอะนะครับ
คำถามหนึ่งที่สำคัญแล้วคุณหนิงปณิตา
เขาถามนะให้เล่าความจริงว่าตกลงแล้ว
ตอนที่โมไปปัสสาวะเนี่ย แซนทำอะไรอยู่นะครับ
โดยเธอยืนยันว่าวันเกิดเหตุแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
อยู่บริเวณนั้นโดยไม่ได้สนใจ

และนั่งลงจับที่ข้อเท้าของเธอ
ก่อนที่คุณแตงโมจะตกน้ำไป
โดยเธอคิดว่าเป็นจังหวะที่คุณแตงโมเหมือนแบบ
เอามือยื่นไปจะจับอะไรนะขอบเรือนะครับ
แล้วก็ด้วยชุดที่ยาวและเปียกน้ำ
มันอาจจะมีน้ำหนักทำให้แตงโมเสียหลัก
ซึ่งตอนนั้นนะเธอยืนยันว่าตัวเธอเองถูกดึงด้วยเช่นกัน
แล้วเธอก็รีบส่งเสียงบอกคนอื่น

บอกแตงโมบอกว่าขอตั้งหลักก่อนนะครับ
ทำให้แตงโมปล่อยมือจากเธอไปจับที่กาบเรือ

เอาเป็นว่าเธอบอกว่าเธอนอนอยู่
แตงโมมาจะปัสสาวะแล้วก็จับขาเธอ

เพราะว่าขาเธอก็แบบว่ามันไม่อยู่กับที่กระทาง

แต่ปรากฏว่าตอนแตงโมปล่อยมือจากขาเธอ
เพื่อไปจับกาบเรือแตงโมตกไปเลยนะครับ
แซนบอกว่ายอมรับตอนนั้นตกใจมาก
ส่งเสียงร้องเรียกทุกคนบนเรือ

ไม่เห็นร่องรอยของคุณแตงโม
ที่เพิ่งตกน้ำตกท่าไปเลย
หรือไม่แม้แต่จะได้ยินเสียงของคุณแตงโมตอนตกน้ำ
คุณประโยคนี้คือแปลกมากเพราะว่าอะไร
เพราะคุณแซนเป็นคนพูดเองว่าแบบเนี่ย

อันนี้คือประโยคจากปากของคุณแซนครับ ไปนิดหน่อยฉันก็เลย วันนั้นฉันอาจจะ ละเลยเลยทำให้ เกิดเหตุการณ์แบบนั้นหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่า ฉันรู้สึกผิดจริงๆค่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้นฉัน อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าฉันไม่ได้ออกมาโกหกเพื่อ
รอยฟกช้ำบริเวณแขนซ้ายนะตรงแถวเหนือข้อมือนะฮะ แล้วก็บริเวณหน้าผากด้านซ้ายถูกต้องไหมขมับ ด้านซ้ายเนี่ย ประเด็นนี้นะ แซนพร้อมกับทีมทีมไลฟ์เนี่ยนะฮะ ลงทุนครับเช็ดหน้าฮะแล้วก็เช็ดแขนให้ดูบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเช็ดให้ดูเลยไม่มีรอยแผลใค่ะ อืม ค่ะ ดๆนะครับ นี่แล้วก็ยังบอกอีกนะฮะว่าไม่รู้ประเด็นนี้มันมาจากไหนที่ผ่านมาแซนกับแตงโมไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันรู้จักกัน
มาสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็จะไม่ขอพูดถึงคนอื่นๆ เพราะว่ามีคนถามแนวว่า ตอนนั้นคนอื่นๆ เป็นยังไงทำอะไรยังไงบ้างนะฮะแล้วโดยเฉพาะถามว่าคุณจ๊อบทำอะไรอยู่นะฮะคุณแซมบอกเออในการไลฟ์ครั้งนี้ไม่ขอพูดถึงคนอื่นดีกว่านะครับอะคุณผู้ชมฮะเราลองฟังจังหวะนี้กันหน่อยฮะ

เข้าไปถามประชาชนคนที่สนใจอย่างที่บอกไปตอนไปชมกัน สองแสน สามแสน คนนะฮะรวมถึงคุณอาริยาผมสืบสกุล เข้าไปถามคำถามผมไม่ยิงคำถามไปหลายคำถามนะ เช่นว่าทำไมแซนถึงไปนั่งตรงนั้นนั่งตรงนั้นนะท้ายเรือมันอันตรายป่ะเพราะว่าคนธรรมดาเขาไม่ค่อยนั่งกันหรอก เวลาที่ไปล่องเรือแบบนี้แล้วเรือมีความ ค่ะ อา ใช่

จับพิรุธได้หลายอย่างเลย แต่สิ่งที่ต้องการมากที่สุดเนี่ยนะ เธอต้องการให้ฝั่งกระติกเนี่ยออกมาชี้แจงบ้าง แล้วก็ต้องดูแลสภาพจิตใจของคุณแม่ของแตงโมด้วยนะคะ เดี๋ยวฟังตอนที่ทางคุณแอนนาคุณฮิปโปมาไลฟ์หน่อยค่ะ ครับ
เข้าใจใช่ไหมแต่ตอนนี้มันยังแบบ

ตอนหัวค่ำของอดีตผู้จัดการ
ก็คือแบบ อืม

ก็หลังจากไลฟ์ของแซนนะฮะ
เห็นคุณแอนนากับคุณฮิปโปแล้ว

อยู่คุณฮิปโปบอกเออนึกขึ้นได้

เคยไปรายการรายการหนึ่งของไทยรัฐนี่แหละซุปตา

เป็นการประกันชีวิตจากวิริยประกันภัย

ก็คือลูกของกระติก น้องอิสเตอร์นั่นเอง

ก็กำลังตั้งคำถามอยู่
ว่าเงินประกันอุบัติเหตุตรงนี้

อันนี้เดี๋ยวมาเจาะเรื่องนี้กันอีกที